เพิ่มเติมเรื่องของคดีเมื่อกี้ปีหก สองถอนหายใจสิคุณ ถอนหายใจคือ มันเกี่ยวพันกับกระบวนการยุติธรรมมัน สะเทือนถึงกระบวนการยุติธรรมจริงนะฮะ ล่าสุดที่แรกที่เดียว ถอนหายใจเลยเหรอ เออ ฮะ อืม ฮะ
ในไทยรัฐ ก็คือการเปิดใจนายจรวด คุณผู้ชม อ่านะ อ๋อ นี่ถือเป็นต้นเรื่องเลยนะ ต้นเรื่องเลย
ต้นเรื่องต้นเหตุแห่งคดีที่เกิดขึ้น
และทำให้เสียแป้งติดคุกติดตารางและหลบหนี
จนกระทั่งเกิดเป็นเหตุการณ์ใหญ่นี้นะฮะ
อย่างที่บอกไปที่แรกที่เดียวเพราะเราได้สัมภาษณ์เปิดใจนายจรวด
คุณผู้ชมคนนี้ฮะนายสิทธิเดชทรงเดชะหรือจรวดฮะ
ซึ่งเป็นรายชื่อที่สำคัญที่ปรากฏในคลิปที่เสียแป้งออกมาแบบ
ระบายอารมณ์ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าถ้าย้อนไปนะพี่เดือนกรกฎาคมปีหกสอง
มีกลุ่มชายชะกันแปดคนบุกเข้ามาที่บ้านผม
มาถามประโยคเดียวเลยใช่จรวดไหม
มีชาวบ้านแจ้งมาบอกว่านายถือปืนในที่สาธารณะ
ดังนั้นขอตรวจสอบหลักฐานใบอนุญาต
ซึ่งนายจรวดก็ได้นำใบอนุญาตพกปืนมาให้ดูนะ
แต่เป็นใบฉบับย่อ
นายจรวดก็บอกกับชายชะกันทั้งแปดบอกเดี๋ยวไปเอาฉบับเต็มมาให้ดู
แต่ชายชะกันทั้งแปดบอกว่าไม่ต้อง

นายจรวดคิดว่าไม่มีอะไรก็เลยเดินตามไปขึ้นรถ
กลายเป็นคำนี้อุ้มอุ้มนายจรวด
จากนั้นก็ถูกกลุ่มชายชะกันล็อกตัวเอาปืนจี้แล้วขับรถออกจากบ้านไปทันที
โดยขณะที่อยู่บนรถเนี่ยชายชะกันได้บอกกับนายจรวดบอกว่า

อ้าว จากเรื่องของที่จะมาตรวจปืน อืม
กลายเป็นเรื่องของมาทวงค่ายาเสพติด
ก่อนจะบังคับให้นายจรวดโทรไปหาพ่อ
ให้หาเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท

และช่วงนั้นพ่อของนายจรวดได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วว่า
นายจรวดถูกชายชะกันแปดคนบุกมาที่บ้านแล้วมาอุ้มไปจริง
หลังจากนั้นพ่อนายจรวดจึงโทรขอความช่วยเหลือกับ
พอตัวตามมาจากกันบ่อยว่าบ่อยแล้ว อันนี้ไอ้เบา โต ไก่จับไปไม่รู้โตตามเลยตำรวจ
ลุงเลยที่ ว่าก็จับมั้งไหม
กันเห็นในกล้องวงจรปิดคือเหมือนตำรวจ

ซึ่งตอนนั้นใครไปช่วยมั่งที่เราเห็นนั่น อืม

ซึ่งอันนี้ถ้าอีกครั้งเสียแปลงในไปกันไหมหรือมัน
ก็ไปกับมันเนี่ยไม่ไม่ปิดหน้าคนเดียวมันเดิน

เพิ่งเห็นทีหลังเพราะว่าทีแรกก็คือปิดหน้าทั้งหมด
อ่าซึ่งก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเขามาช่วย
เคยหรือว่าเรื่องปันปลือเหตุการณ์ตอนนั้นเพราะว่าผมเองก็พอ
ว่าก็ว่าให้ลงจากรถนี่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกันนะ
คนที่ไปช่วยนี่คือว่านี่เจ้าหน้าที่ตำรวจกัน

ต่อเลยนะต่อจากที่นายจรวดเล่าให้ฟังนะ
บอกว่านี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะมาช่วยลงจากรถลงจากรถ
แต่ปรากฏว่าหลังลงจากรถแล้วเกิดการยิงปะทะกันขึ้น

เขาบอกโอ้โหตอนนั้นมันชุลมุนวุ่นวายมาก

สุดท้ายเนี่ยพวกเสียแป้งเนี่ย
พานายจรวดไปส่งที่บ้านของอายการบอย
ก่อนที่นายจรวดจะไปแจ้งความที่ถูกอุ้มไปรีดค่าไถ่
ปรากฏว่านายจรวดถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ซะงั้น

จะไปแจ้งความแต่ตัวเองจะไปแจ้งความที่ตัวเองถูกอุ้มไปเรียกค่าไถ่
แต่กลับถูกตำรวจแจ้งข้อหากลับ

นะว่าพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่
ถามว่าความสัมพันธ์กับเสียแป้ง

นายจรวดบอกว่าจริงไม่ได้สนิทสนมกัน
เพียงแค่รู้จักกันผิวเผินตามประสาวัยรุ่นคนพัทลุงและยืนยันว่าไม่ได้หักหลังเสียแป้งอยากขอโทษเสียแป้งด้วยยอมรับว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้
ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องขึ้นขณะเดียวกันก็อยากจะขอบคุณเสียแป้งที่กล้าบุกเข้าไปช่วยในวันนั้นจนทำให้มีชีวิตรอดในวันนี้
เนี่ย ระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้น
คือนายจรวดถูกอุ้มไปแล้วแล้วเสียแป้งมาช่วย
แต่ระหว่างทางใครเป็นคนโทรขอความช่วยเหลือ
จากใครอายการบอยโทรหาเสียแป้งอะไรหรือเปล่า
อันนี้มันอาจจะต้องมีการรื้อคดีขึ้นมาด้วยซ้ำ
ครับตอนนี้คุณผู้ชมที่ตอบมานะครับ
ตอบมาแม้ว่าตอนนี้โพลของเรากำลังทำอยู่นะฮะ

แต่ที่ตอบมาพิมพ์มาในยูทูปเนี่ยหนึ่งซะเยอะ
ผมถามว่าคุณผู้ชมเชื่อเสียแป้งมากน้อยแค่ไหน
หนึ่งเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเยอะตอบมาเยอะ

แต่บางคนให้ข้อสามมา ว่า

คุณผู้ชมมีสิทธิ์ที่แสดงความคิดเห็นนะครับ